ในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็ติดตามความเคลื่อนไหวของโอลิมปิกอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งแน่นอนครับอย่างที่คุณนัทพงศ์บอกไปนะครับว่า
เศรษฐีรออยู่แล้วครับในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ
นักกีฬาหลายคนอดทนรอมากกับการเก็บตัวที่มันยาวนานกว่าปกติ
กว่าจะเจอโอลิมปิกเกมที่เลื่อนการแข่งขันมาแล้วก็ภาครัฐเตรียมแล้วนะครับ
กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติก็ได้มีงบประมาณในการจัดสรรไว้ให้แล้ว
สำหรับนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรางวัลในประเภทไหนก็ตามนะครับ
และนักกีฬาทุกคนเนี่ยก็ต้องโฟกัสกับการดูแลตัวเองให้ดีกับโปรแกรมการแข่งขันที่มันไม่ปกติครับ
โอลิมปิกเกมในครั้งนี้ครับการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เตรียมจะจ่ายเงินอัดฉีดให้กับทัพนักกีฬาไทย
ถ้าเกิดคว้าเหรียญรางวัลในศึกโอลิมปิกเกมส์โดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
ก็มีหลักเกณฑ์ให้รางวัลกับนักกีฬาบุคลากรและสมาคมกีฬา
ระบุว่าหากนักกีฬาไทยสามารถคว้าเหรียญทองได้
ก็จะได้รับเงินอัดฉีดนะครับ สิบสอง ล้านบาท เหรียญเงินเนี่ย เจ็ดล้านสองแสนบาท
เหรียญทองแดงนะครับ สี่ล้านแปดแสนบาท ซึ่งโอลิมปิก สองพัน
นักกีฬาไทยได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันสี่สิบเอ็ดคนก็แบ่งจ่ายสองแบบนะครับ
ที่หนึ่งเนี่ยจ่ายเป็นสองส่วนเลยก็จะแบ่งว่าก้อนแรกเป็นเงินก้อนก่อน
อัตราเนี่ยร้อยละห้าสิบคือจ่ายครึ่งหนึ่งส่วนที่เหลืออีกร้อยละห้าสิบก็จะให้เป็นรายเดือน
ซึ่งนักกีฬาโอลิมปิกหลายคนที่ได้เหรียญมาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ
ยังได้เงินเดือนอยู่ภายในระยะเวลาสี่ปีก็จะผ่อนจ่ายชำระมา
ที่สองครับจ่ายเป็นก้อนทั้งหมดครั้งเดียวจบเลยแต่ว่าจำนวนเงินรางวัลเนี่ยจะลดลง
โดยเหรียญทองจะเหลือสิบล้านบาทเหรียญเงินหกล้านบาทแล้วก็เหรียญทองแดงเนี่ยสี่ล้านบาท
ส่วนความเคลื่อนไหวนะครับของทัพนักกีฬาไทยบิ๊กต้อมคุณธนาชัยประสิทธิ์
หัวหน้าคณะนักกีฬาในชุดสู้ศึกครั้งนี้ก็บอกว่า
จะเลือกคนมาทำหน้าที่ถือทงไตรงลงสู่สนามในการเปิดการแข่งขัน
จริงยังสรุปไม่ได้นะครับแล้วก็จะหารือกับทีมผู้ฝึกสอน ของแต่ละสมาคม
วันที่สิบแปดกรกฎาคมนี้เพื่อขอดูโปรแกรมแข่งขัน
หรือว่าการฝึกซ้อมจะกระทบกับนักกีฬาหรือไม่
หากต้องมาทำหน้าที่ถือทงในช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม
ซึ่งก็คาดว่า เรื่องนี้ จะได้ ข้อ สรุปอย่าง เร็วที่สุดคือวัน จันทร์ที่ สิบ เก้า กรกฎาคมครับท่าน แรกครับ มา จากโรงเรียน เลน นิน ของ ทีมโอลิมปิกนะครับ
ต้อมก็ยังบอกด้วยนะครับได้พาไปชมห้องพักนักกีฬาที่ทางเจ้าภาพเนี่ยจัดไว้ให้
ก็ถือว่าโดยรวมบรรยากาศใช้ได้ครับในห้องมีสองเตียงนอนมีห้องน้ำสไตล์ญี่ปุ่น
ถังขยะที่แยกประเภทชัดเจนมีโต๊ะนั่งเล่นตรงกลางถือว่ากว้างพอสมควรด้วย
แล้วก็ทัพนักกีฬาไทยเนี่ยนะครับถูกจัดให้อยู่ในตึกหนึ่งชั้นแปดทั้งชั้น
แล้วก็ชั้นเจ็ดอีกสามห้องรวมทั้งหมดเนี่ยแปดสิบสามเตียง
อเมริกาคว้าไปถึง หนึ่งพันยี่สิบสอง เหรียญทอง
เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าเหรียญเงินแล้วก็เจ็ดร้อยหกเหรียญทองแดง
แล้วก็ยังเป็นเจ้าเหรียญทองสองสมัยล่าสุดด้วย
ที่สองก็เป็นสภาพโซเวียนนะครับสามร้อยเก้าสิบห้าเหรียญทอง
อันดับสาม สหราชอาณาจักรครับ สองร้อยหกสิบสาม เหรียญทอง
ที่สี่เป็นจีน สองร้อยยี่สิบสี่ เหรียญทอง และอันดับห้าเนี่ยเป็นฝรั่งเศสนะครับ สองร้อยสิบสอง เหรียญทองครับ